ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในการลุยศึกอาเซียนครับ
รอบชิงชนะเลิศนัดแรกจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ตอนนี้พวกเขาเดินทางถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาจากคุณเกริกชัยคุณโท
รายงานมาจากประเทศอินโดนีเซียครับ โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองพร้อม ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย เดินทางมาถึงสนามบินในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ โดยการมาเยือนของทีมชาติไทยที่ต้องพบ
กับอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนท้องถิ่นเดินทางมารอทำข่าว รวมไปถึงแฟนบอลอินโดนีเซียที่พบเห็น เพราะคนอินโดนีเซียทั่วประเทศก็ตื่นเต้นในเกมนัดนี้ด้วยเช่นกัน โดยนายดิสโตพานาดิโตแฟนบอลอินโดนีเซียที่เดินทางมารอต้อนรับทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าตนเป็นแฟนพันธ์แท้ของธีรทรบุญมาทันและโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เพราะชื่นชอบสไตล์การเล่นของเจ้าอุ้มและการทำทีมของโคสิโก้
นอกจากนี้ยังได้เผยต่อว่าการที่อินโดนีเซียเจอกับทีมชาติไทย
คือสิ่งที่แฟนบอลรอคอยเพราะในช่วงที่ผ่านมา
เป็นเวลาที่เลวร้ายของวงการฟุตบอลอินโดนีเซีย
แต่หลังจากที่พ้นโทษแบนและทีมชาติอินโดนีเซีย
สามารถเข้าชิงชนะเลิศในรายการซูซูกิครับได้สำเร็จ
นั่นคือสิ่งที่วิเศษที่สุดและเรียกศรัทธาแฟนบอลอินโดนีเซียได้อีกครั้ง
และให้การได้รับมากที่เยี่ยมในตอนแรก
จากนั้นทีมชาติไทยได้เดินทางต่อด้วยรถบัตรจากกรุงจากาต้า
ไปเมืองโบกอร์ที่เป็นเมืองใช้แข่งขันฟุตบอล

โดยระยะทางกว่า เก้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาการเดินทางกว่า สาม ชั่วโมง
และเมื่อถึงเมืองโบกอร์โคสิโก้ให้นักเตะพักผ่อน
เพื่อให้นักเตะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เต็มที่
ก่อนจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้
ในช่วงนี้นะครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับถือว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะครับ
ที่อินโดนีเซียก็จะออกเที่ยวต่างจังหวัด เช่นเดียวกับที่เมืองโบกอแห่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าในวันแข่งขันจริงนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย ก็จะมีแฟนบอลอินโดนีเซียเดินทางมาที่เมืองโบกอแห่งนี้นะครับ ซึ่งสนามปากันซารี
สามารถจุผู้ชมได้ถึง สามหมื่น คนครับเกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองโบกอร์ประเทศอินโดนีเซียครับ